มันกลับมาอีกแล้วครับมันเอามุกเดิมกลับมาใหม่
ไปหลอกขายแบบยกโหลอะโอ้ของถูกเนี่ยเอาลงไว้นะขายคุ้มกำไรเพียบ
มันมากันเป็นแก๊งฮะ นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ ค่ะ
ในร้านขายของชำแห่งหนึ่งที่ทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชครับ
บันทึกภาพผู้ชายสองสามคนบอกโอ้พี่ผมเป็นเซลล์
ทุกของมามาเสนอขายสินค้าแบบยกโหลน่ะ
ส่วนใหญ่ก็เป็นพวกแชมพูสบู่ยาสีฟันเครื่องดื่มต่าง
แล้วก็อ้างว่าโอ้โหพี่นี่นะ คือเขาเลหลังถูกเละเทะเลย ครับ
ถูกกว่าท้องตลาดเจ้าของร้านหลงเชื่อครับ
เปิดบินสั่งซื้อโอ้นี่ต้องซื้อเยอะนะเพราะเขาบอกว่าถูกเนี่ย
แต่ซื้อตั้งหนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยบาทอะ
ผู้ชายกลุ่มนี้นะครับเอาสินค้าลงไว้ให้
พี่ผมลงไว้ให้จำนวนนึงก่อนนะส่วนสินค้าที่เหลือเดี๋ยวผมเอามาส่งเพิ่ม
นะครับเจ้าของร้านมาตรวจสอบ
มันไปเสร็จปั๊บเจ้าของร้านเปิดดูคราวนี้
เอ้ามันไม่ตรงกับบินสักอย่างนะ
ก็เลยโทรไปตามเบอร์ที่ผู้ชายคนนี้ให้ไว้นะครับ
ก็ตามฟอร์มติดต่อไม่ได้แล้ว
ก็เลยเชื่อว่าทั้งสามคนนี้น่าจะเป็นมิจฉาชีพ

ทำให้ร้านค้าได้รับความเสียหายคำนวณคำนวณแล้วนะ
สินค้าที่ได้รับโอ้โห สองพันกว่า
พี่เสียไปเกือบหมื่นห้า นะฮะ ค่ะ
ร้านขาดทุนยับเยินนะครับ
โอ้โหแล้วไปแจ้งความแล้วกับตำรวจนะฮะ

ค้าแม่ค้าร้านของชำฟังไทยรัฐทีวีเอาไว้

ไม่เอานะฮะไปซื้อเองดีกว่า
ค่ะหลอกให้อยากแล้วจากไป
ตอนแรกมาเป็นมิตรสุดท้ายกลายเป็นมิจฉาชีพ
ครับนะคะคุณผู้ชมมาที่จังหวัดสุรินทร์หน่อยนะคะ

กล้องวงจรปิดจับพฤติกรรมป้าได้
พฤติกรรมแบบนี้เรียกว่าขโมยหรือเปล่าคะ?
นี่ค่ะ โฟกัสสองจุดนะคะคุณป้าท่านนี้ไปที่หุ่นนะคะ มาแล้ว

ใช้มือเดียวปลดกระดุมปลดกระดุมแล้วยังไงต่อ

อย่างนี้เรียกว่า ไม่ใช่ว่าชอบเสื้อตัวในหุ่นแล้วเอาเข้าไปถามไปซื้อ
ไม่แกจ้องเข้าไปในร้านแล้วเหมือนไม่มีคนนะคะนี่ค่ะ
นี่ค่ะ ถอดไปหน้าตาเฉยเลยอะเฉยเลยดื้อๆ แบบนี้เลยโอ้ย อย่างนี้ เลยเหรอ อ้าว
ถูกแล้วค่ะแบบนี้เรียกว่าขโมยนะคะ

กีฬาแล้วก็อุปกรณ์การกีฬาที่เมืองสุรินทร์นะคะ
ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะคะ
ตอนแรกเห็นไหมถือของพรุงพลังมาสองมือ
สุดท้ายเปลี่ยนไปถือมือเดียวแล้วใช้อีกมือหนึ่งมือเดียวค่ะป้ามือเดียว
ปลดกระดุมแล้วเอาเสื้อสีฟ้าจากหุ่นไปเลยนะคะ
ทีนี้เราไปคุยกับเจ้าของร้านชื่อว่าคุณชูชัยบุญธรรมอายุสามสิบปี

ตอนแรกไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็นว่าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
แต่ตอนที่มีการเช็คของอ้าวทำไมหน้าร้านหุ่นมันโป๊เปลือยแบบนี้
ก็เลยไปดูกล้องวงจรปิดพอไปดูอ้อ
เห็นหมดเลยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ
ทีนี้ไอ้พฤติกรรมของคุณป้ารายนี้ไม่ได้อยากจะเอาเรื่องอะไรหรอกค่ะ
ไม่เอาเรื่องจริงเหรอกลัวว่าแกย่ามใจเดี๋ยวไปทำที่อื่นอีกนะ
เอ้ายังพูดไม่ทันขาดคำนี่
วันเดียวกันนะคะมาทราบว่าอีกร้านหนึ่งที่อยู่ใกล้
ก็ถูกขโมยของเหมือนกัน

คือคาดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันหรือเปล่านะคะ
ก็เลยนี่ค่ะอยากฝากเรื่องนี้มาเตือน
สำหรับใครที่ขายของและบางครั้งไม่ได้ดูหน้าร้านไง
ก็เข้าใจใครจะมายืนหน้าร้านได้ตลอดเวลา

ก็ยังมีคนประเภทนี้อยู่ในสังคมของเราเหมือนกันนะคะ
ก็ฝากตำรวจสุรินทร์ด้วยแล้วกันนะคะ